พ่อเลี้ยงที่ไปข่มขืนเด็กสาวออทิสติกอายุสิบเอ็ดปีเป็นเด็กพิเศษนะคะ
ก็คือเป็นกรณีที่คนขับรถแท็กซี่เป็นพลเมืองดี
มาเจอคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดอยู่ข้างตอนติดไฟแดง
แล้วมีเด็กผู้หญิงนั่งมาด้วยสลบคอพับคออ่อน
คนขี่รถจักรยานยนต์บอกว่าช่วยพาน้องผู้หญิงไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ถูกทำร้ายนอนอยู่ข้างทางเดี๋ยวผมไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวจะตามไป
คนขับรถแท็กซี่ก็พาน้องไปโรงพยาบาลสุดท้าย
ผู้ชายคนนี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็หายไปเลยก็ไม่มา
สุดท้ายคนนี้แหละคือพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุข่มขืนน้องผู้หญิงคนนี้
เพราะว่าพอไปส่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ยคุณหมอตรวจร่างกาย
อวัยวะเพศมีบาดแผลคือเลือดออกเลยเนี่ยนะคะ

สุดท้ายมีคนเจอ

เป็นพนักงานธนาคารกรุงไทยสาขาชะอำ

เขาบอกเห็นแล้วจำได้เลยนะคือผู้ชายคนนี้

เป็นสมุดของแม่เด็กอะค่ะ เอามาถอนเงินแล้วเขาบอกเขาจำได้เลย
เขาเลยแจ้งตำรวจให้มาจับก็เนี่ยควบคุมตัวได้นะคะ
สมุทรสาครที่ก่อเหตุนี้ไปถึงเพชรบุรีเลย
ถูกต้องเนี่ยค่ะไปถึงเพชรบุรีเลยค่ะ
ก็แจ้งตำรวจไปตำรวจก็มาเลยนะคะก็เป็นบุคคลตามหมายจับจริงๆนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบก็เจอนายคนนี้นายชัยยุทธผู้ต้องหาตามไหมจับศาลจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
คดีพรากผู้เยาว์อนาจารย์ลูกเลี้ยงวัยสิบเอ็ดปีนะคะ
พอตรวจสอบที่ตัวเนี่ยมียาบ้าด้วยคุณภาคภูมิ
เม็ดครึ่งค่ะอยู่ในกระเป๋ากางเกงอยู่ในรถจักรยานยนต์
ก็ต้องนำตัวไปให้ตำรวจชุดสืบสวนสพชะอำสอบปากคำนะคะ
พอสอบปากคำแล้วเนี่ยนายชัยยศก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ให้สาเหตุให้เหตุผลที่ก่อเหตุว่าโกรธแค้นแม่ยาย
บอกแค่นี้เลยนะคะ พูดแค่นี้แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม พูดสั้นแค่นี้
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปที่สพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครละค่ะ
ก็สอบปากคำเพิ่มด้วยแล้วก็ดำเนินคดีด้วยนะคะ
ย้อนคดีไปนิดนึงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งห้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ทางศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครได้
รับแจ้งจากโรงพยาบาลกระทุ่มแบนว่ามีคนขับรถแท็กซี่ช่วยเหลือเด็กหญิงอายุประมาณสิบขวบไปรักษา
เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายคือน้องผู้หญิงหมดสติแล้วตอนไปถึงโรงพยาบาล
พอตรวจสอบแล้วเนี่ยอวัยวะเพศมีรอยฉีกขาดนะคะเหมือนกับถูกกระทำชำราวก็ต้องรักษาด่วน
คนขับแท็กซี่พลเมืองดีคือนายสมหมายหวาดด้วงดีค่ะก็บอกว่าเขาส่งผู้โดยสารที่ซอยวัดบางปลา
ส่งเสร็จปุ๊บขับรถไปบนถนนเศรษฐกิจหนึ่งมุ่งหน้ากลับบ้านแถวแถวพุทธมนตรสายสี่
พอชะลอรถติดไฟแดงก่อนจะถึงโรงงานสุรามีผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์มามีผู้หญิงนั่งมาด้วยอยู่ข้างหน้านั่งข้างหน้า
คอพับคออ่อนหมดสติฟุบหน้าลงไปกับรถจักรยานยนต์
ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็ขี่ไปใกล้ๆเคาะกระจกแล้วบอกว่า
ช่วยพาน้องผู้หญิงไปส่งโรงพยาบาลหน่อยถูกทำร้ายมาเจอเด็กนอนอยู่ข้างถนนก็เนี่ย
ก็เลยรับเด็กขึ้นรถแท็กซี่พาไปโรงพยาบาล
แล้วในกระเป๋ากางเกงของเด็กผู้หญิงมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อยาดได้ไงคะ
ก็เลยติดต่อยาดจนรู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง
ไปฟังเสียงคนขับรถแท็กซี่เล่าเหตุการณ์ในช่วงนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มา
เรียกบอกให้ไปส่งเด็กหน่อยบอกเด็กโดนทำร้ายมา
เขาบอกว่าให้ไปส่งโรงพยาบาล เป็นคน คนขี่
มอไซค์นี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็น ไม่ใช่วินนะไม่ใช่วินไม่

สภาพเด็กที่เอาเด็กมานี่เป็นไง ก็เหมือนกับฟุบฟุบอยู่หน้ารถมอไซค์ของเนี้ย

นั่งหน้ามาไงนั่งหน้ามาฟุบมอไซค์มาไง

ตอนที่เอาเด็กมาส่งโรงพยาบาลเด็กเป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนว่าเบอร์หลับอย่างเงี้ยเขาหลับ

คนขับรถแท็กซี่บอกจำอะไรไม่ได้หรอก

อายุสี่สิบกว่าทะบงทะเบียนรถจักรยานยนต์อะไรก็จำไม่ได้
แต่ยังดีที่กระเป๋ากางเกงของน้องผู้หญิงมีเบอร์โทรศัพท์อยู่
ก็เลยรู้ข้อมูลว่าญาติเป็นใครอะไรยังไง
อยู่กับคุณตาคุณยายที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
ก็นี่แหละค่ะสุดท้ายก็เลยรู้ว่าน้องผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

คาดว่าผู้ก่อเหตุคือพ่อเลี้ยง

แล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุดนะคะ